มาดูเรื่องนี้ก็ร้อนเหมือนกันคุณผู้ชม
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องของกรณีบันไดเลื่อน

ไม่ว่าจะใช้ทางเลื่อนไม่ว่าจะใช้บันไดเลื่อน
ปรากฏมันไปเกิดเหตุนี้ค่ะ
ห้างดังแถวย่านบางนาคุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะ
นี่แหละมีคนถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ไว้คุณ

คือเขาใช้คำว่าถล่มเพราะเขาเข้าใจว่า

นี่แล้วนี่ตอนเกิดเหตุสดร้อนเลยนะ

เนี่ยค่ะแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจริงกำลังใช้อยู่
แล้วกระโดดออกมาได้ทันต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วก็ที่โพสต์ไว้ต้องมีสติตลอดเวลา
กำลังคุยกับลูกค้าอยู่เห็นบันไดเลื่อน

พี่ผู้ชายคนนึงอยู่บนบันไดเลื่อนเคราะห์ดีกระโดดขึ้นมาทัน

แล้วมีคนแชร์กันเป็นแบบไวรัลเลยคุณผู้ชมเรื่องนี้

เราก็เลยไปติดต่อขอสอบถามพูดคุยกันหน่อย
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
เหตุการณ์มันเกิดใกล้ช่วงห้าโมงเย็นแล้วแหละ

ตอนนั้นเขาเองก็กำลังคุยกับลูกค้าที่มาซื้อมือถือ
เขาได้ยินเสียงเขาบอกว่าเสียงดังสนั่นไปทั่วห้าง
ใช่เพราะว่าเคาน์เตอร์ของร้านมือถือของเธอเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วพอได้ยินเสียงปั้ง
แล้วเป็นเสียงที่ดังประมาณ สามถึงสี่ ครั้งติดกัน
เห็นมีผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นใช้บันไดเลื่อนอยู่
กำลังจะถึงกระโดดเอาขาขึ้นมาทัน
ก้าวข้ามไอ้ตรงช่องนี้ได้ทันคุณ

โอ้โหไม่รู้จะเกิดเหตุขาขาดอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่น่ากลัวมากนะคะคนเห็นแบบนี้ตกใจกันหมดเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมเราต้องไปตามหาสาเหตุกันหน่อย

เขาออกมาแถลงการแล้วก็ขอเอ่ยชื่อเลยนะคะ
ออกแถลงชี้แจงค่ะเหตุบันไดเลื่อนชำรุด
บริเวณชั้นสองโดยระบุข้อความไว้ว่า
จากเหตุบันไดเลื่อนหักชำรุดฉับพลัน
ในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม

ทางศูนย์ไม่ได้นิ่งนอนใจดำเนินการตรวจสอบอย่างทันที
เบื้องต้นพบว่าเกิดจากสิ่งของตกที่บริเวณบันไดเลื่อน
และเข้าไปขัดกับลูกขั้นบันได

ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย
และไม่มีลูกค้าได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

สร้างความตกใจให้แก่ผู้ใช้บริการบริเวณใกล้เคียงค่ะ
มีการประสานให้บริษัทที่รับผิดชอบเข้าตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุและดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
บันไดเลื่อนดังกล่าวปิดใช้งานชั่วคราวไปแล้ว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบโดยละเอียดต่อไป

เวลาขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้แล้วยิ่งชั้นสูงเห็นไหม
พอมองลงไปชั้นล่างนู้นกลัวตก
สมมุติถ้าบันไดเลื่อนมันเบรกกระทันหันแล้วคนเบียด
ตึ้งคนเบียดกันตกลงไปได้นะ
คุณนึกถึง ใช่กลัว อันนี้คือคือสิ่งที่ผมกลัว
แล้วเกิดเหตุแบบนี้กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนกลัวหมดเลยนะคะ
ในการใช้บันไดเลื่อนหรือทางเลื่อนต่าง
ทีนี้เราไปถามทางด้านของอาจารย์ออสกันหน่อยไหม
ไปดูหลักทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆบ้าง
รองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์ค่ะอาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านเปิดเผยแบบนี้นะ
เอาเคสลักษณะนี้คล้ายกับที่เกิดที่สนามบินดอนเมือง ครับ
สาเหตุมาจากแผ่นเพลตหลุดออกจากเฟรม
ตรงบริเวณสิ้นสุดทางเลื่อนพอดีตรงนั้นมันจะมีแผ่นเพลตอยู่
เหตุการณ์นี้ถือให้เป็นอุทาหรณ์กับผู้ประกอบการ
หรือเจ้าของอาคารที่มีบันไดเลื่อนทั่วประเทศ
ต้องดูแลการเชื่อมระหว่างแผ่นเพลตกับเฟรมให้ดีที่สุด
สำคัญนะ ใช่ส่วนใหญ่จะไปดูแลเฉพาะพวกมอเตอร์และสายพาน

ก็อยากจะวิงวอนไปถึงผู้ประกอบการที่มีบันไดเลื่อนทางเลื่อน
รวมถึงบริษัทที่ดูแลแมนนั้นด้านนี้
ตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าจุดอ่อนอยู่ที่แผ่นเพลจ
ที่เชื่อมติดกับเฟรมในทางเลื่อน
ที่จะไปตรงสิ้นสุดทางเลื่อนตรงม้วนลงเนี่ยนะครับ
ตรงนี้ต้องหมั่นดูแลแล้วก็เข้าไปเช็คเรื่องอุปกรณ์

มันจะมีเหมือนเป็นไอ้หวีซี่เหลือง
หรือบางที่ก็เป็นหวีซี่ดำนี่แหละครับ
จุดนี้แหละเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวหวีกับตัวเพจ

ดังนั้นอาจารย์ออสบอกว่าต้องดูแลจุดสิ้นสุดทางเลื่อนแบบนี้ให้ดี
กลัวว่าแผ่นมันจะหลุด
ทางเลื่อนสนามบินดอนเมืองที่แผ่นซี่หวีอะไรเนี่ย
มันถูกล้อกระเป๋าเข้าไปขัดให้คุณจนมันแตกนั่นแหละ
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุว่าทางเลื่อนมันหลุดลงไป